เอาล่ะค่ะมาถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะ คะ ค่ะ
ก็จะพาไปติดตามกันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึง
นำเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เธอกำลังจะแต่งงานกับว่าที่สามีนะคะ
ตั้งใจว่าจะจัดงานแต่งงานกันเอง
และจังหวะที่สามีเนี่ยออกไป
กำลังจะซื้อสีมาทาแบล็คดอปภายในงาน

เธอโพสต์เรื่องราวขณะที่เธอเนี่ย อยู่กับว่าที่สามีนะคะ

ใช่ก่อนที่จะมาเกิดเหตุการณ์นี้ดังภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เธอโพสต์คลิปข้อความสุดสะเทือนใจระบุว่า
โลกช่างใจร้ายกับเราจังเนอะ
เป็นคลิปที่เธอจับมือกับว่าที่เจ้าบ่าว

เสีย ยี่สิบห้า กรกฎาคม กำหนดแต่งงาน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
ลุ้นท้องสิ้นเดือนนี้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะคะก็คือคุณเมย์เนี่ย ค่ะ
เธอเตรียมเข้าพิธีวิวาแล้วก็วางแผนจัดงานแต่งงานกับเจ้าบ่าว
โดยการทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ตั้งแต่การเตรียมของชำรวยแม้แต่แบล็คดรอปภายในงานอะ
ดอกไม้การ์ดแต่งงานเนี่ยค่ะนะ
เธอก็เก็บภาพเอาไว้ตอนที่จัดเตรียมของต่าง
แต่งงานของชำรวยทำกันเองหมดเลยด้วยมือนี่แหละ
แล้วก็เตรียมงานกันมาตั้งแต่กลางปีแล้ว
เดือนมิถุนายนกำหนดแต่งงานก็คือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
แต่สุดท้ายว่าที่เจ้าบ่าวมาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
คุณเมย์เปิดเผยว่าเขากับแฟนเนี่ยคบกันมาหลายปีแล้วนะคะ
กระทั่งปีนี้ตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน
โดยตั้งใจวางแผนทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนโดยไม่จ้างออร์แกไนท์
แฟนเนี่ยก็ไปซื้อไม้คือคือฉากแต่งงานข้างหลังเนี่ย
ทำเองนะคะทำเองสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันแต่งงานเนี่ย
ก็ทำเองแฟนไปซื้อไม้มาเองซื้ออุปกรณ์มาเอง
ตั้งใจเนรมิตวันสำคัญด้วยมือของทั้งคู่
แล้วนี่เจ้าบ่าวนี่ทำผมให้เจ้าสาวด้วยนะคะ
ใดผมเป่าให้นี่จริงนะฝ่ายหญิงบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อให้นะ
แต่ฝ่ายชายบอกไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่ใกล้กับที่ทำงานพอดี
ร้านร้านซื้อสีอะนะแล้วคุณคิดดูสิวันที่เกิดเหตุยี่สิบสองกรกฎา
ตอนเช้าฝ่ายชายไปทำงานนะ ช่วงที่ว่างปั๊บเนี่ย ค่ะ
ไลน์สุดท้ายที่ส่งมาหาผู้หญิงเนี่ยคือข้อความที่ส่งมาบอกว่า
อยู่ร้านนะครับหลังจากนั้นเงียบหายไปเลย
ไม่มีการส่งไลน์มาอีกเลยฝ่ายหญิงก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมหายไปนานจังอะ
โทรไปหาแล้วตอนโทรไปเนี่ยนะพยาบาลเป็นคนรับสาย
คุณคิดดูสิถามว่านี่ใช่ญาติของคนไข้หรือเปล่า
คนไข้ประสบอุบัติเหตุนะแล้วปรากฏว่านี่นี่อันนี้
เป็นข้อความที่คุยกันนะคะ
แล้วสุดท้ายนะพยาบาลถามว่าจะให้ผ่าตัดเลยไหม
เป็นการผ่าตัดเพื่อญาติไม่ใช่เพื่อตัวผู้ป่วย
คิดดูสิแล้วท้ายที่สุดฝ่ายชายก็เสียชีวิตนะคะ
เธอก็ได้รับแจ้งจากพยาบาลว่าอาการของว่าที่เจ้าบ่าว
แฟนเขาเนี่ยอาการในห้าสิบห้าสิบนะคะ

สุดท้ายเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ
ซึ่งวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือ
พรุ่งนี้ค่ะจะเป็นพิธีเผาศพนะคะ

ส่วนงานแต่งนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมยังไม่ยกเลิกค่ะ
จะเลื่อนไปไปจัดตอนทำบุญครบร้อยวันแฟนนะคะ
แล้วแล้วอย่างนี้งานแต่ง เหมือนเดิม เหมือนเดิม
แต่สิ่งที่ขาดไปคือเจ้าบ่าวที่มีลมหายใจอยู่ข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีเพียงเจ้าสาวคนเดียว
เธอตั้งใจจะทำตามเจตนารมณ์ของเจ้าบ่าว ค่ะ
ที่ได้ร่วมกันทำกันมาทุกอย่างตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ